เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้หลายคนก็ยังคงบอกอยู่ว่า
สังคมบ้านเราเป็นสังคมก้มหน้า
แต่สังคมนี้ใช้ไม่ได้กับบาร์นี้ในอังกฤษ
คือกะว่าคนที่เข้าไปข้างในต้องสื่อสารกับมนุษย์เท่านั้น
ห้ามสื่อสารกับเครื่องมือสื่อสารหรือสมาร์ทโฟนใดก็แล้วแต่ค่ะ
ก็สร้างตัวปิดกั้นสัญญาณโทรศัพท์มือถือภายในร้านขึ้นมานะคะ
ใครก็ตามที่เดินผ่านเข้ามาแล้วก็เข้าร้านนี้
พบว่าเมื่อหยิบมือถือขึ้นมาสัญญาณโทรศัพท์จะไม่ขึ้น

ลูกค้าในร้านจะหายไปจากโลกโซเชียลนะคะ
รับโทรศัพท์ไม่ได้โทรออกก็ไม่ได้

สาเหตุที่เขาทำแบบนี้นะสตีฟบอกว่า
เดี๋ยวนี้เวลาเดินเข้าไปในร้านอาหารหรือคาเฟ่หรือแม้กระทั่งบาร์เนี่ย
ทุกคนก็เอาแต่ก้มหน้าก้มตาดูโทรศัพท์มือถือ
ไม่สนใจคนรอบข้างไม่สนใจใครเลย

การส่งคลื่นรบกวนโดยใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
บกวนสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะ
เพราะสิ่งที่เขาทำก็คือการสร้างเกราะโลหะขึ้นเท่านั้นเองค่ะ
ลูกค้าหลายคนเห็นด้วยเลยนะบอกว่าเออไอเดียนี้ดีจัง
เพราะทุกคนเดี๋ยวนี้ก็ยอมรับแล้วค่ะว่าใช้เวลาหมดไป
โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตจริง
ก็ชื่นชมนะคะว่าการทำแบบนี้เนี่ยนับเป็นการปฏิวัติแนวคิดครั้งใหญ่เลยทีเดียว
คุณเข็มมาสอนตอนคุณอยู่อังกฤษเนี่ยคุณได้ไปเจอสถานที่

คุณสมัยดิฉันเนี่ยไลน์ก็ไม่มีต้องคุยกันไฮไฟ อ๋อยังเป็นไฮไฟ
อยู่ยังเป็นไฮไฟฟ์อยู่ไม่มีไลน์ไม่มี WhatsApp ไม่ยังไม่มี

ใช่ก็แบบคนมันยังไม่ได้ก้มหน้าอะไรมากไง
ตอนนั้นบีบีก็ยังไม่มีเลย
อุ้ยโบราณไหมแต่จริงยังไม่มียังไม่
แต่ดีนะแต่ดีนะแบบนี้คือพักบ้างใช้คำว่าพักบ้าง
สนใจคนรอบข้างสื่อสารกับมนุษย์บ้าง